แหละเมื่อคืนนี้ปิดรับไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
สำหรับนะคะกิจกรรมเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐนั่นเองคุณผู้ชมคะ
โอ้โหเขาบอกเมื่อวานนี้คึกคักจริงจริงวันสุดท้ายเนี่ยมีคนเนี่ยโอ้โห
ร่วมกันจัดเตรียมของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทองคำรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
เตรียมแล้วค่ะ เตรียมที่จะแจกให้ผู้โชคดีที่ทายถูกว่าทีมชาติใดจะคว้าแชมป์
บริษัทปรายศนีย์ไทยเขาออกมาการันตีแล้วนะคะว่า
ปรายศนียบัตรทายผลทุกใบของคุณผู้ชมจะไม่มีตกหล่น
เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทยนะคะจากที่ทำการปรายศนีย์ในสาขาต่าง
จะมีการขายตู้ปรายศนีย์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบพร้อมกัน
แล้วจะมีการจัดพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์และนำมารวมกันใส่รถขนส่ง
ทยอยส่งมอบถึงโกดังสำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปที่ถนนวิภาวดีรังสิต
คุณผู้ชมดูสิเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหทำงานกันขยันขันแข็งเลย
คือปรายศนียบัตรเยอะมากคุณคิง
แล้วเนี่ยแหละค่ะก็เตรียมแล้วนะคะจะใส่รถนี่มาแล้วล่ะ
ใส่รถกันมาแล้วทยอยส่งมอบถึงโกดังสำนักงาน
แล้วก็จะมาเรื่อยอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยก
และแน่นอนว่ามันต้องมีการตรวจสอบความถูกต้อง
ว่าคุณทำตามถูกต้องตามกฎกติกาไหมชื่อที่อยู่ครบถ้วนไหม
และได้เขียนทายผลมาหรือเปล่าว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก
ก่อนที่จะมีการประกาศรางวัลนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
โดยการประกาศรางวัลค่ะจะประกาศผ่านทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อ่านรายละเอียดเงื่อนไขกติกาและของรางวัลเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ ยอดจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกนะคะ
ประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นปรายศนียบัตรแล้วก็ยังเป็นโปสการ์ดออนไลน์
คุณผู้ชมลองดูหน่อยเรารวบรวมมานะคะในช่วงเวลาเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปรษณียบัตรโอ้โห เกือบเก้าสิบสี่ล้านเก้าสิบสี่กว่าดีกว่ากว่า เก้า สิบสี่ ใช่ล้านฉบับ อืมเยอะมาก เก้า สิบห้าล้าน
ส่วนทางออนไลน์เนี่ยสิบกว่าล้านฉบับ รวมแล้วเนี่ยหลัก หนึ่งร้อยห้า ล้านฉบับเลยนะคะ ครับผ
โอ้โห ก็ร่วมชมร่วมเชียร์กันต่อนะฮะ มาร่วมลุ้นกัน ค่ะรอลุ้น
สนุกแน่นอนครับอะสี่ทุ่มคืนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ค่ะ ค่ะ
จะเป็นฝรั่งเศสหรืออาเจนติน่านะครับ